มาดูข่าวที่ทำให้หัวใจมีความสุขกันบ้างนะครับ
โดยเฉพาะชาวพุทธศาสนิกชนนะครับ
หลังจากหลวงตาบุญชื่นเดินแสวงบุญปฏิบัติธรรมจากภาคอีสานนะครับ

ทำให้ตลอดเส้นทางมีประชาชนนะครับ
มารอรับหลวงตาบุญชื่น
ที่ท่านทุดงด้วยเท้าเปล่ากันอย่างเนืองแน่น
เพื่อขอพรให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ

หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ
พระนักวิปัสนากรรมฐานวัยเจ็ดสิบสองปี

ออกตั้งแต่วัดสุขสำราน
ที่ตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
โดยมีชาวบ้านที่เลื่อมสายศรัทธา

ซึ่งหลวงตาก็จะใช้ผ้าเนี่ย

หลวงตาบุญชื่นออกทุดงจากบ้านเกิด
อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีครับ

ผ่านนครนายกปลาจีนบุรี

นับระยะทางแล้วเป็นพันกิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับ

เป็นรอยไหม้เลย ดำด้านไปเลยอะฮะ

ความตั้งมั่นของท่านลดลง
ตลอดเส้นทางหลวงตาปฏิเสธที่จะ
ปัจจัยและสิ่งของนะครับ ท่านรับเพียงน้ำดื่มพอประทัง
ความกระหายเท่านั้นฮะ ยายมารอตั้งแต่กี่โมงนะครับ สองโมงครึ่ง สองโมงกว่าๆนี่แหละมันครึ่งครึ่งแล้ว จ้าแปดโมงเช้า ตั้งใจมาเลย ชอบไอ้ เช้า ตั้งใจมาเลย
สารท่านเดิน ท่านเดินมาตากแดดตากฝนตีนท่านก็เปื่อยหมดเลยสงสาร

เดินเท้าออกจากวัดสุขสำรานตะบลหนองแวงอำเภอโคกสูง
มุ่งหน้าไปอำเภอตาพระยา
แล้วก็ท่านแวะพักสี่จุดนะครับ

ซึ่งหลวงตาบุญชื่นเปิดโอกาสให้ญาติโยม
เข้ามากราบไหว้แล้วก็มาสนทนาธรรมด้วยนะครับ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับลูกสาวสองคนของหลวงตาครับ

ในอดีตนะหลวงตาบุญชื่นเป็นคนขยันทำมาหากิน
เลี้ยงดูครอบครัวและชอบทำบุญ

จะขอลาอุปสมบทครับ
ก่อนที่จะบวชเพื่อนได้มาขอขอคุณแม่

ก็คือลูกเมียสละแล้วค่ะ

ไม่ใช่ครอบครัวอย่างเดียวเครือญาติทั้งหลาย
คิดว่าญาติโยมหลายคนที่ศรัทธาท่านนะคะ
ยิ้มแต่ว่าน้ำตาจะไหลเหมือนตอนนี้ที่เป็นอยู่
พอมีคนพูดถึง เราจะภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจว่า ท่านทำได้
นี่นะครับทีมข่าวได้ติดตามหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ที่เดินเท้าออกจากวัดสุขสำราญ
และแวะจำวัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตี
ตำบลทัพราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งรวมระยะทางทั้งหมด ยี่สิบห้า กิโลเมตร
และเช้าวันนี้หลวงตาก็จะเดินมุ่งหน้าอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปครับ